สะเกดครับทุกผู้ชมครับมีญาติของหญิงสาวอายุสามสิบสี่ปีคนนึง
เขายังติดใจสงสัยอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเธอเนี่ยไปจมน้ำในคลองส่งน้ำเสียชีวิต
แต่น้ำน่ะมันลึกแค่หกสิบเซนติเมตร

คำถามคือแล้วจะไปจมได้ยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นถูกฆาตกรรมอำพลางเอาศพมาทิ้งหรือเปล่า

นี่ตรงนี้นะฮะมีชาวบ้านมาเจอศพนะครับก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
นี่เป็นคลองส่งน้ำชุมชนโนนเค็ง
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสเกต
ผู้หญิงที่เสียชีวิตอยู่ในคลองส่งน้ำชื่อนางสาวโชติมาบรรจงจิต
ชื่อเล่นชื่อหญิงนะครับอายุสามสิบสี่ปี
สวมกางเกงยีนขายาวสีดำเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีแดง
ใส่นาฬิกาข้อมือข้างซ้ายสีดำนี่นะฮะ
เสียชีวิตในน้ำซึ่งน้ำลึกหกสิบเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นที่ศพเนี่ยนะครับ
ไม่มีร่องรอยของบาดแผลอื่นนะครับ
ไม่มีร่องรอยลักษณะของการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ที่เกิดเหตุก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะ
ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุอะไรด้วย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ชั่วโมง

หลังจากทราบข่าวแล้วก็แจ้งไปยังญาติญาติ

คุณแม่ของผู้ตายซึ่งป่วยติดเตียงอยู่อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
ก็รีบเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ

เพราะคุณแม่เนี่ยป่วยติดเตียงอยู่
คุณแม่ก็ทำใจไม่ได้แล้วครับทุกผู้ชมครับ
พอเห็นศพลูกสาวนี่ก็เข้าไปกอด ร่างของลูกสาว

คุณแม่บอกว่าลูกสาวนี่พักอยู่หอพักนะฮะ

ซึ่งมันห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สามสิบเมตร

เอาเงินไปให้แม่อยู่บ่อย
เมื่อวานลูกไม่ได้ไปหาแม่
เมื่อวานลูกสาวบอกกับแม่บอกเดี๋ยว

พี่ชายเนี่ยต้องโทษคดียาเสพติด

ว่าลูกสาวจมน้ำเสียชีวิตในคลองส่งน้ำ
คือแม่มาถึงที่เกิดเหตุเห็นสภาพศพลูกเห็นคลองส่งน้ำตรงนี้

ลูกสาวจะจมน้ำตายได้ยังไง

น้ำลึกแค่หกสิบเซนติเมตร
แล้วลูกไม่ใช่คนดื่มเหล้าดื่มเบียร์ด้วย

ใจทำไมต้องเซ็นชี้ไว้ให้ทำไมลูกไม่มา

คุณแม่สงสัยอะไร

ถามพ่อว่าเขามาบอกว่า

เป็นปริศนาเลยนะฮะทีนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับ
ไลน์ที่หน้าจอเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
คลองส่งน้ำลึกหกสิบเซนติเมตร
คือถ้าจะมากระโดดน้ำตายอันนี้ลืมไปได้เลยไม่ใช่อยู่แล้ว

มันลึกมันมันตื้นมากอะนะ
ถ้ามีคนทำร้ายแล้วเอาศพมาทิ้ง

แต่ตำรวจไม่มีบอกว่าไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายเลย
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเลย

แต่แม่บอกลูกสาวถ้าจะเมาเนี่ยไม่ใช่แน่

อยู่หอพักแถวนี้ใกล้กับจุดที่เจอศพเนี่ยนะฮะ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ

คลองส่งน้ำชุมชนโนนเค็ง

ที่มีกล้องวงจรปิดอยู่สามตัว

ค่ะ ถ้าเห็นเหตุการณ์เพราะว่าเพิ่ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า

แต่ทางโรงงานบอกว่ากล้องวงจรปิดเสียนะฮะ

เกิดอะไรขึ้นกับคุณหญิง
ที่เสียชีวิตอยู่ในคลองส่งน้ำ
ส่วนคนที่มาเจอศพคนแรกนะครับ

จะมาทำงานที่โรงงานนี่แหละ

นี่เห็นเหมือนกับ

วิ่งไปที่หอพักคนงานนะวิ่งไปเคาะห้องบอกเพื่อน
เรียกเพื่อนให้มาช่วยดูกันหน่อยว่าเอ๊ะตกลงคนหรือตุ๊กตา
ซึ่งหอพักของคนงานเนี่ยจะมีห้องของผู้ตายอยู่ด้วย
จักรพงศ์ที่เป็นแฟนของผู้ตายเขาได้ยินเขาก็ออกมาดูเหมือนกัน
พอมาถึงเนี่ยโอ้โหเขาบอกช็อกเลยนั่นแฟนเราเนี่ย
นั่นคือร่างของหญิงแฟนของเราเสียชีวิตอยู่ในคลองส่งน้ำ
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ มาเจอศพเมื่อเช้านะ
คุณจักรพงศ์แฟนของคุณหญิงที่เสียชีวิต
บอกว่าคบกับ หญิงเนี่ยมาประมาณสองปี ไม่เคยทะเลาะอะไรรุนแรงกันเลย
หญิงเนี่ยอายุสามสิบสี่คุณจักรพงศ์เนี่ยแฟนหนุ่มของเขาอายุยี่สิบเก้านะครับ
ทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกันนะคบหาอยู่กินด้วยกันมาสองปี
ตัวของคุณหญิงผู้ตายไม่ได้ทำงานอะไรส่วนคุณจักรพงศ์เนี่ยทำงานโรงงานกระจกอลูมิเนียม ค่ะ
นี่ภาพตอนที่เคยอยู่ด้วยกันนะครับ จักรพงศ์บอกว่านิสัยใจคอของหญิงแฟนของเขาก็เป็นคนดีนะ
ชอบเอาอกเอาใจแต่มีโรคประจำตัวคือความดันสูงกินยามานานเป็นสิบปีแล้วก็ป่วยซึมเศร้าด้วย
นี่ฮะเขาก็เอายามาให้เราดู แล้วก็ป่วยซึมเศร้าด้วยป่วยซึมเศร้ามาปีกว่า
แต่ก็ไม่รู้สาเหตุว่าเพราะอะไรถึงป่วยซึมเศร้า แต่หญิงแฟนสาวของเขาเนี่ยเคยบ่นว่าอยากฆ่าตัวตาย
แต่ก็นานมาแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าแฟนเนี่ยเคยพยายามฆ่าตัวตายไหม
แต่ถ้าในช่วงนี้นะปีสองห้าหกห้าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เคยฆ่าตัวตายแต่เคยวูบ
แฟนเคยเป็นลมมาสองครั้ง วูบเป็นลมไปเลย
คุณจักรพงศ์ยืนยันกับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราว่าเขาไม่ได้ฆ่าแฟนเขาแน่
เมื่อคืนก็ไม่ได้ทะเลาะกันด้วย ตอนนอนด้วยกันเนี่ยแฟนยังบอกให้นอนกอดอยู่เลย
แล้วหญิงแฟนของเขาไม่ใช่คนดื่มเหล้า เช้าตื่นมาเนี่ยไม่ได้เมาแน่นอน
ตอนตีห้านะหญิงเนี่ยมาบอกเขาบอกจะออกไปหาแม่ที่บ้านนะ
หลังจากนั้นคุณจักรพงศ์บอกผมก็นอนต่อแล้วได้ยินเสียงสุนัขเห่า
แต่ไม่ได้ยินเสียงคนร้องอะไรนะฮะก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าหมาเห่าทั่วไป
ไม่มีใครร้องขอความช่วยเหลืออะไรแล้วแฟนสาวเองก็ไม่ได้เอากระเป๋าติดตัวไปด้วย
จนเจ็ดโมงเช้านี่แหละมีเพื่อนเขามาตะโกนเรียกกันบอก
เจอศพลอยน้ำเจอผู้หญิงเป็นศพลอยน้ำก็ออกมาดูกัน
พอออกมาดูเอ้านี่หญิงแฟนเราเนี่ย คุณจักรพงศ์บอก
ผมยังตกใจยังแปลกใจว่าแฟนมาเสียชีวิตตรงนี้ได้ยังไงก็ไหนบอกจะไปหาแม่
ถ้าออกจากหอพักเนี่ยลงมาปุ๊บต้องเลี้ยวขวา
แต่จุดที่เจอศพเนี่ยมันเดินเลี้ยวซ้าย
ห่างจากหอประมาณห้าสิบเมตรแล้วน้ำเนี่ยลึกแค่เข่า
จะมาจมน้ำเสียชีวิตตรงนี้ได้ยังไง

ส่วนศพของคุณหญิงตอนนี้ครอบครัว
รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหลวงสุมังคลาราม
ในพื้นที่นะครับที่ ศรีสะเกดนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีญาติมีครอบครัวที่มาแสดงความอาลัยกัน
คุณแม่ของผู้ตายบอกว่าคงจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพลูกสาวแค่คืนเดียว

เพราะแม่ก็ทนเห็นสภาพของลูกไม่ได้
แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ก็ไม่มีเงินในการจัดงานศพให้กับลูกสาวหลายวันด้วย
รู้เขารักกันอยู่ เขาเคยโทรมาเล่าให้ฟังไหมว่ามีปัญหาหรือมีอะไร ไม่ไม่ รักกันดีให้ให้ให้เราเห็นภาพดีๆมาโดยตลอด แล้วก็ช่วงอาทิตย์นี้เขา พูดอะไร

มันมีอะไรพูดแปลก เขาพูดแบบว่า

ชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดด้วยนะครับแล้วก็ต้องเรียกคนใกล้ชิดของผู้ตายมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทั้งคุณแม่หรือว่าทั้งแฟนเพื่อหาข้อมูลต่างๆเบื้องต้นเท่าที่ทราบก็คือผู้ตายก็มีโรคประจำตัวอยู่
แต่ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปไล่หาภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างๆด้วย ค่ะ
เพื่อจะดูว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อเอาให้สิ้นสงสัย คือถ้ามีกล้องวงจรปิดมันก็จะชัดเลย อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ว่าเออเดินมาคนเดียวแล้ววูบเวิบ หรือมีใครมาทำอะไรยังไงนี่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาก็ยังสงสัยในสาเหตุนะคะ